ส่วนที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะเรื่องของการประกาศห้ามขายแอลกอฮอล์
ก็มีการยกเลิกไปแล้วนะคะแต่ว่าคำว่าขายแอลกอฮอล์ให้กับประชาชนทั่วไป
หรือบริโภคยังคงจำกัดช่วงเวลาในแต่ละวันเนี่ยสองช่วงเวลาเหมือนเดิมนะคะ
แต่ทีนี้มันไปส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการรายหนึ่งทั้ง
ที่เขาทำตามกฎหมายทุกอย่างนะผลกระทบที่เขาได้เนี่ยคือกลุ่มวัยรุ่น
อยากไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์นอกช่วงเวลาที่เขากำหนดไว้ให้
คุณป้าเจ้าของร้านเขาบอกไม่ขายมันผิดกฎหมายเท่านั้นแหละค่ะ
ยกพวกมาทำลายร้านเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชนบุรีค่ะ
เขาทำร้ายร้านไม่พอทำร้ายรถเก่งด้วยรถเก่งคุณป้าจอดอยู่หน้าร้านเนี่ยนะคะ
เป็นร้านขายของชำริมถนนบายพาสสามสิบหกหมู่ที่หนึ่งตำบลบางละมุงอำเภอบางละมุง
รถถูกทุบทั้งคันเลยกระจกหลังแตกสภาพเป็นแบบนี้
กระจกด้านข้างแตกสี่บานค่ะกระจกด้านหน้ามีรอยทุบ
ตู้เติมเงินหน้าร้านก็ถูกทุบข้าวของในร้านก็ถูกตีพังเสียหาย
สอบถามลูกสาวเจ้าของร้านนะคะชื่อว่านางสาวทิพย์ธิดาเล่าว่าตอนแรก
เกือบห้าทุ่มแล้วมีวัยรุ่นมาเคาะร้านขอซื้อเหล้า
แต่พ่อของตัวเองไม่ขายเพราะมันเป็นช่วงเคอร์ฟิลล์ไปแล้ว
วัยรุ่นก็เลยไปตามพวกมามาอยู่หน้าร้านเอะอะโวยวาย
ตัวเองออกมาแล้วก็เกิดมีปากเสียงกันแบบนี้ค่ะ
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นพูดจาไม่ดีจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นทุบรถยนต์ก่อนเลย
อยู่หน้าร้านแล้วก็มาทุบของอยู่ในร้าน
ใช้มีดใช้ไม้ใช้ไม้เบสบอลก่อเหตุปุ๊บหลบหนีไปเลยค่ะ
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวเธอบอกเธอจำหน้าได้หมดทุกคนเลย
เป็นคนในระแวกเดียวกันนี่แหละ
นอกจากนี้ระหว่างที่ไปแจ้งตำรวจที่สภ.บางละมุงนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นย้อนกลับมาที่ร้านด้วยมาทำร้ายแม่ของตัวเอง
ซึ่งอยู่กับเด็กเล็กอีกสองคนฟังเสียงเธอค่ะ
พ่อไม่ได้ขายเพราะว่ามันอยู่ในช่วงเวลาเคอร์ฟิว เขาก็เลยโอเคตกลงไม่ไม่ได้ซื้อไปรอบแรก
รอบที่สองเขาก็เอาพวกมาอีกประมาณสองคนหรือสามคนกับตัวเขาด้วย อ่าเขาก็เลยมาปลุกรอบสอง
พ่อก็เลยบอกว่าไม่ไม่ขายเพราะว่าน่าจะมันจะเคอร์ฟิวแล้วเนี่ยแหละ เสร็จปุ๊บเขาเลยร้องตะโกนด่าด้วยคำหยาบ
อุ้มหลานสองคน ก็มัน ทำอะไรแม่
อีกคนนึงเขาบอกว่าอย่าไปตามป้าแกแกไม่รู้เรื่องเขาบอกมาด้วยกันแหละแต่เขาห้ามไว้ ตำรวจบอกว่าแม้ไม่มีภาพ

เป็นตำรวจสภ.บางละมุงบอกก็รู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุแล้วเป็นคนในละแวกนั้นแหละค่ะอยู่ห่างจากร้านค้าหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นและกำลังติดตัวติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ